มวยรองคู่เอกเราวันนี้ครับ ฝ่ายน้ำเงินครับ ครับผม
ขุนหารชห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่
ด้วยเวลา สองนาทีหนึ่งวินาทีครับ โอ้โหชายยกสี่ม้วนเดียวจบเอาไปเลย สามพัน บาทครับ
จากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับเขาคือเจ้าของฉายา
ขุนเข่าพลังมาจูเนียร์ครับวันนี้มาผางฤทธิ์ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับ
ส่วนคู่เอกของรายการในการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้เป็นการเจอกันของมวยสองสไตล์นะครับ
มวยฝีมือเจอกับมวยจอมดุเดือดนะครับ
ขวามือผมเจ้าของฉายาจอมถีบสถานสวงครับ

เพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอยครับ
โอ้โห แรงเหลือเกินนะเราอะ
วันนี้ตั้งใจว่าจะชนะน็อกเป็นไฟล์ที่เจ็ดติดต่อกันไหม

ไม่กลัวดุเดือดแน่มีอะไรมาเอาชนะเขา

สันแข้งกับกำปั้นคุณว่าอะไรจะแรงกว่ากันนะครับ
คู่นี้มุมแดงเก่ากว่าก็จริงแต่ว่าต่อน้ำหนักสองปอนด์
สุดท้ายคุณว่าใครเอาไปดูวิดีโอมันๆมาเลย ฝ่ายแดง ยอดมวยถิ่นช้างใหญ่ หมัดดินระเบิด ดีกรีรองแชมป์ราชดำเนิน เขาคือเชอรี่ดวงใจพ่อ ลุย
กับฝ่ายน้ำเงิน มวย ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ เปิดตำราซัดอาวุธหนักหมัดนำเข่าตามเขาคือเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอย ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเชอรี่ดวงใจพ่อ
ชื่อแสนลักษณ์งามยิ่งอายุสิบเจ็ดปี

ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หกสิบ
แพ้ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม ครั้ง

ยกแรกที่เวทีมวยราชดำเนิน
ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสำเร็จ
อบตลูกหนองย่างทอย ชื่อ ทวีทรัพย์เผ่ามงคล อายุ สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมาแล้ว สามสิบแปด ครั้ง
ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ สิบ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ ครับ
แดนบุรพาสขวานิช สังรอดยกที่สองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมน้ำเงินนี่มิสเตอร์น็อกเอาท์คนล่าสุดนะครับหกไฟต์หลังชนะน็อกมารวดเลยนะครับ
เคยมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสามครั้งชนะน็อกยกแรกที่สองครั้ง
แล้วครั้งสุดท้ายชนะน็อกไว้ยกที่สองนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่สดจริงๆนะครับ
น็อกมาตลอดแล้วหกไฟต์ติดแล้วครับที่น็อกมีไปต่อยราชดำเนินก็ชนะน็อกยกหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับที่ค่ายมวยเดชรัตน์ย่านรามคำแหงนะครับ
ก็รับใช้ทีมชาติด้วยนะครับในทีมมวยไทยสมัครเล่นเพิ่งคว้าเหรียญทองชิงแชมป์โลกมานะครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับเด็กคนนี้ครับ ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยก็ซ้อมอยู่ค่ายมวย
มุมแดงครับซ้อมอยู่ค่ายมวยดวงใจพ่อที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
อยู่ในการดูแลของอดีตนักมวยเก่าเลยครับ วังไพลโลดสงคราม
รวมไปถึงมีคุณขุนรองงามยิ่งนะครับ เป็นอาของเขาครับ
ดูแลการฟิตซ้อมอยู่อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
มวยคู่นี้นี่มุมแดงเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ
เคยมาที่นี่วันนั้นถีบเพชรพงันสอสุขสม

ถีบจนจุกถีบท้องจนจุกแล้วชนะเนาะ ครับ

ผมถีบแล้วเอาปลายเท้าจิกด้วยพี่
โอ้โหมันเสียวเสี่ยงจี้นะพี่ชัยนะได้ยินอย่างนี้
ครับ ฝ่ายแดง ไม่ต้องพูดถึงครับ อ่านี่ สถิตินะครับ ครับ
ประสบการณ์การผ่านมวยมา ร่วมร้อยครั้ง ดีกว่า อ่า
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ต่อยมาไม่เยอะครับต่อยมาแค่สามสิบกว่าไฟต์ ครับ
แต่ก็สดเหลือหลายครับ สดจาก ไร่ อืมแต่ว่า

มุมแดงต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ

ขณะที่น้ำเงินเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ลดไปหนึ่งปอนด์

ไฟล์สุดท้ายทางด้านเชอรี่นี่
ชกชนะเด่นเกียงไกรไว้ที่เวทีมวยราชดำเนิน

วันนี้ถือว่าแบกน้ำหนักขึ้นมา

คู่นี้น้ำเงินมีดีที่กำปั้นนะครับ

แต่ ฝ่ายน้ำเงินนี่เขาไม่ได้มี อ่า
เขามีเตะขาเจาะยางกว้างกระจก
ครับ ครับเจาะยางนี่ไม่ธรรมดา
พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ

ทางด้านเชอรี่นี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
ส่วนทางด้านเพชรสำเร็จนี่สูงแค่

มุมน้ำเงินนี่มีคุณนายกอบต.

นายกจำนายกจำลองกระต่ายจันทร์ครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรสำเร็จนะครับ
ขณะมุมแดงก็มีตัวแทนของ

ยกที่
เอาช่วงต้นแนะนำให้ดูมุมน้ำเงินครับ

เอาละครับท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ผู้นำรายการมาแล้วคู่นี้มีเสน่ห์แน่นอนนะผู้ชม
ฝีไม้ลายมือเรื่องถีบลูกพลิ้วนี่อยู่ที่แดงเลยครับ
เชอรี่ดวงใจพ่อน้ำเงินนี่หนักหน่วงครับ
ต้นต้นนี่นับน็อกได้โดยตลอดครับน่ากลัวมาก
เพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอย
ไฟติดอะ วันนี้นะถือว่าเป็นการขึ้นชั้นและขึ้นหลายชั้นด้วยนะครับของฝ่ายน้ำเงิน
ขึ้นลิฟต์มาทีเดียวพรวด ห้าหก ชั้นเลยนะ ฮะ
รูป ร่างอาจ จะ มอง แบกน้ำหนักด้วยอะ ขึ้นน้ำหนักด้วย
จริงรูปร่างเนี่ยฝ่ายแดงอาจจะดูไม่เสียเปรียบ
แต่ว่าเป็นน้ำหนักที่ปล่อยขึ้นมาเลยนะ

เคยต่อยอยู่ร้อยหกร้อยเจ็ดวันนี้ขึ้นมาร้อยสิบสองเลย

เป็นมวยที่ช่วงชกทรงมวยนี่สวยเลย

ถ้าวันนี้หากว่าทางด้านฝ่ายเจ้าเพชรสำเร็จนั้นผ่านเชอรี่ได้นะ

ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสาม

ถ้าผ่านวันนี้นะจอมน็อกเอาท์คนใหม่เลย

ถ้าผ่านเชอรี่ได้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน อืม

เมื่อสักครู่ขนาดเอาแข้งบังแล้วยังสถานถึงสวง
มาอีกแล้วนี่ล็อกเครื่อง ติด เร็ว อ้าวอ้าว
เอาหัวมาจากบ้านแล้วพี่ปะ

ขยับเลยรุ่นน้องก็จริงนะ
แต่ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยนะครับ
ความสดในระยะนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับ

ถ้าทรงมวยแบบนี้ยืนจ้องแบบนี้เชอรี่บอกผม

เพชรสำเร็จเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าช่วง

ต่อยละเอียดเลยนะไอ้เจ้าเชอรี่วันนี้ระวังตัวดีเหลือเกินนะ อ่ ละเอียดเลยอะ
ประมาท แล้วไม่ประมาทเลยไม่ประมาท แล้วซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยมันมันเข้ากันไง อืม
เกี่ยวล่างเกี่ยวไม่ลงก็ แข้งซ้าย ขึ้นบน ขึ้น ก้านคอ

ขวาเพชรสำเร็จหล่นนี่ก็ซ้ายเชอรี่ขึ้นก้านคอได้ด้วยนี่นี่อันตรายเลย
แม่พอเจาะยางเข้าไปเชอรี่มีมองหน้าสองทีแล้วนะพี่ป่าอย่าไปล้อเล่น
ดูว่ามันจะ นำชัยชนะจะสร้างสถิติให้กับตัวเองได้อีกหรือเปล่านะครับ

ไฟล่าสุดชนะสวยๆมาทั้งคู่เลยชนะทีเค โอ ทั้งคู่อะ อ่าอ่า เนี่ยไอคนที่
หมัดนะ ดูดูขยับทั้งเตะขาต่อยหมัดอันตรายเพชรสำเร็จ ต้นต้นไปก่อน
เชอรี่ยังออกลูกถีบไม่ได้นะครับ
ถ้าน้ำเงินเดินแล้วออกเดินแล้วออกแบบนี้แดงต้องโต้จังหวะสองแล้ว
แม่แกระวังนะวันนี้ต่อยระวังเหลือเกินนะเชอรี่

จอมถีบจอมถีบแห่งโลกาหันล่างอีกหันล่าง
ขึ้นบนอาจารย์

ถ้าไม่ยั้งก็ขาดท่อนแล้วครับหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โห
เชอรี่นี่เตะตัดขาครับ ทางด้านเพชรสำเร็จก็เดินเข้าหาต่อยหมัดนี่หวดแข้งครับ
แต่ติดแขนเชอรี่เชอรี่เกี่ยวขาได้ ดันล้มไปครับ โอ้โหกระโดดเข่าลอย
เสียบไปที่เชือกครับ แฟน มวยนะครับ ครับแฟนมวยพลาดไม่ได้ครับ สวยนะแต่ไม่โดน ครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ ฉลองครบรอบหนึ่งปี ทำไมพลาดไม่ได้ครับ เมื่อไหร่ครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ เปิดหัวด้วยเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมครับ
ป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับชนะเพชร เก้าสิบหนึ่ง รุ่งโรจน์
คู่ที่สองอินทราชัยชห้าพยัคฆ์พบกับเด็กเกอร์แซมมอน
คู่ที่สามเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ครับชิงแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทกับ ลิยาเล็กเพชรสี่หมื่นเออ
และก็ก้องธรณีต่อหลักสองครับพบกับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิง
ส่วนคู่นี้จะเป็นยังไงติดตามยกที่สองครับ
น้ำเงินเป็นของดีครับแต่มันจะดีกว่ายิ่งขึ้นหรือเปล่า
นี่หลับได้เลยนะ อ่า สลบเลยดิ มือถือตัวเองก็จำไม่ได้
แล้ววันนี้รุ่นน้องแต่ว่าแกขยับด้วยความมั่นใจ
ย่ามใจไง มวยกำลังได้ใจเลยกะว่าชกกับใครนี่เออ
ไม่ได้เก่งไม่ได้กลัวเลยศักดิ์ศรีการผ่านมวย
ขึ้นหลายชั้นเลยนะฝ่ายน้ำเงินวันนี้
ลำตัว เพชรสำเร็จระวังด้วยนะครับ
ขวาหล่นเมื่อไหร่ระวังแข้งซ้ายขึ้นก้านคอของเชอรี่แดงด้วย
ตรงนี้อันตรายอันตรายเตะสูงเนี่ย
ขยับไปเนี่ยทางมันเข้าด้วยทั้งคู่เลยอะ
ยึกยักยึกยักเน้นที่หมัดตามด้วยแข้งเห็นไหมฮุก

แต่ถือว่าเก็บอาวุธสวยนะเชอรี่
เก็บอาวุธน่ารักเลยครับเมื่อสักครู่เซฟหมดเลย
ยังออกลีลายังออกลีลาซ้ายเตะติด
ไล่เลยขยับใกล้ๆไล่เลยนะครับ

ฟันด้วยศอกมีสวนมามีสวนศอกซ้าย
มีดักแทง

เกี่ยวแล้วคืนเกี่ยวบนไม่ได้เกี่ยวล่างเลยครับ
เป็นลูกถนัดเลยถ้าออกแล้วออกเป็นชุดด้วยเพชรสำเร็จ เออมันยังยังมันยังไม่ อ้าว โดนเอง ไงโดนเองไง อืม แม่ไอ้เจาะยางมันติดบังตลอดนะ อ้าย โดนสวน โดนสวน โดนสวนต้องระวังด้วยนะ เปี้ยงครับนี่ เจาะ เจาะยาง พยายามเจาะยาง เนี่ยมัน มัน คู่ ต่อสู้ยังไม่ สะดุ้งให้เห็นไง
ไม่สะดุ้งให้เห็นพี่ป่าถ้าสะดุ้งให้เห็นก่อนแล้วมันจะตาม มันจะตามไงแต่กระดูกเวลาปะทะกันแล้วเป็นยังไงเชอรี่บอกทนได้ จับในจับใน
จับในไม่ดีแน่นะ อ่าเจ้าตัวเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะ แต่ว่าขยับเดิน จับในไม่ดีอะ ใช่ ปาดหน้าผากเลยนึกว่าแตกไม่แตกครับโดนศอก ยังตั้งรับ ยังรออยู่นานๆแข้งซ้ายคอยสาดแข้งซ้ายคอยออกติดบัง
ขยับออกไม่ออกออกไม่ออกเดินเดินเลยเดินเข้าหาไล่ไล่มาติดเชือก
หนีไม่ออกหนีไม่ออกตัดเจาะยางพยายามเจาะตลอดนะ
นี่ไง เวลา ไป แล้วไปอย่างนี้เลยดูดิ พี่ป่า เวลาไปไป แบบนี้เลยเหร้ อ โอ้ เรียบร้อย เลยเรียบร้อยเลย โอ
เรียบร้อยเลย โอ้โ ห โอ้ ดูครับดูดิหักหรือเปล่า ท่านผู้ชม แม่เวลาไปไปง่ายๆเลย ดูดิ
อะไรก็เป็นไปได้นะครับ บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐนี่เห็นไหม
พลิกตลอดแล้วมันจะพลิกติดต่อกันหลายๆคู่ทุกคู่เลยนะ
ผมเนี่ยพูดตั้งแต่ยกแรกของคู่แรกนะท่านผู้ชมหลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นมาบนเวทีนะ

แบบนี้เดี๋ยวเอาเอาชื่อไปวางเลยต่อยกับใคร
ไม่อย่างนี้มีสามารถขึ้นไปวัดชั้นพวกกิ่งทรงกิ่งซางได้หม

ขึ้นหลายชั้นแล้วชนะสวยเหลือเกินน่ารักเหลือเกิน น็อกตลอด
จะเคยชกยกสามหรือเปล่าที่ไหนได้พี่ปาก
ได้ต่อยแล้วแบบนี้อยู่ที่น้ำหนักตัวแล้ว
ท่านผู้ชมสวยสดงดงามครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ